กลับเข้าสู่รายการภาพหลงยุคกันต่อนะฮะ เมื่อกี้เราได้ฟั
มาเข้าสู่ช่วงวัยหนุ่มบ้างนะฮะ

วัยรุ่นมาแล้วครับผม ที่

โหที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วตัวแบบ ไม่เห็นนานแล้วใช่ไหม

นี้ ที่ไหนวะเนี่ย สักที่อะทะเลเนี่ย
ไปทะเล บางแสนป่ะ นะฮะ ครับ บางแสนพัทยานี่แหละพี่
สองที่นะฮะเป็นสถานที่ยอดนิยมในช่วงพวกเราเด็กกันนะ

กว่าครับพี่สิบสามเนอะ อืมสิบสาม

ประมาณนั้น ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบเจ็ดอะ แล้วดูท่าโพส

เริ่มเริ่มเริ่มร้องรำทำเพลงเป็น

นี่แบบเท่มากเลยหลบอยู่ในห้องน้ำแข็งกัน
ผมไปนี่โดนโดนตบเงินประจำเลย

ฮะ ไม่มีครับ คนเจอเอาหมดนะ อ๋อมีครับ
อยากมีคนเจอเอาหมดด้วย รายการ
นี่แหละครับ ครับผมนี่ นี่คือภาพวัยรุ่นนะฮะ

อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องห่วง
แล้วว่ามีภาพให้คุณได้เขินอีกเยอะ
อย่าแช่ไว้เลยครับอันนี้ข้ามข้ามไปได้ไหม

มีสิอายุเท่าไหร่ยังไงถ่ายที่ไหน

แล้วก็ไอ้วิกเนี่ยมันเป็นของแฟนผม

แฟนผมคนสามคนแล้วเป็นฝรั่งหมดเลย

นี่ครับอีกหนึ่งภาพภาพนี้โอ้โหยิ่งใหญ่มากงานอะไรยังไงที่ไหน

โหนี่ยกมาเป็นนักร้องแล้วครับ

อะไรอย่างนี้มันเป็นความฝันของคนเรา
เออไปเป็นนักร้องบนเวทีแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริงหรอก
มาชวนจริงๆก็ไม่กล้า ไม่เอาครับไม่ไหว เออจะเอาอะไรไปร้องกับเขาอะไม่ไหวไม่ ไม่รู้ อืม มันจริงจังไป
ไม่เอาดีกว่าใช่ครับ ก็เลยลืมไปแล้ว จนมาอยู่ เอ แบค ครับพี่เรียนไปได้สองปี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

ฮิตที่สุดเลยที่อัลบั้มแรกที่ออกมาเลยคือ

ฟังอันนั้นก็แปลกครับแต่แต่ว่า ปล่อยเพลงนี้เพลงแรก
แรก และที่สุด

ที่ยังเล่นจนถึงป่านนี้ก็ ครับ

ก็ขอให้ยกมือขึ้น Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด Slow motion

เล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
แม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สี
บอนไปมาจากแดนไกลเข้าสู่เมืองไทยด้วยความจริงใจ
ค้าขายเป็นใหญ่กระโบยกำไรสิ่งเจียยู่อีสิ่งนี้หัวใจ
อีนางนะกากาอีนางนะพวกนาเรา
กากีนังนะกากากีนัง
แล้วก็ร้ายก็รัก
เพราะผู้ชายดีๆมันมีแค่ในนิยาย
ฉันเกิดแค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย
พี่เบิร์ด คือผมทำให้พี่เบิร์ดสามเพลงแต่เป็นเนี่ยเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุด
แกเท่าไหร่มารักแหละนี่แหละนั้น
ละนะไม่อยากเป็นดอกไม้
งตายรอยรารีบกลับมาหาฉันที นะฮะ
นี่คือห้าเพลงนะครับที่โจอี้บอยชอบในผลงานของตัวเอง

แล้วก็เดินไปตามแผงไปร้านแผงเทที่สยาม
พี่ โจยบอยขายดีไหมครับ?
หมดเลย ขายเกลี้ยงเลยเนี่ยขายดีมากเลย
เอาป่ะล่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาร้านอื่นมาให้

มึงไม่รู้จักกูเลย เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่า แต่
ดังไปแล้ว รู้สึกภูมิใจกับ
กับยอดตอบรับอะโหขายหมดอะ

นี่เหรอเว้ยมาถูกทางแล้ว
มีคนชื่นชมชื่นชอบสิ่งที่เราทำอะ อ่า
อีกหนึ่งเรื่องเลยที่โจอี้บอยนะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือแฟชั่น
แต่แฟชั่นที่ผมรวมมาให้ดูในวันนี้นะครับเป็นแฟชั่นเกี่ยวกับทรงผม
ตั้งแต่อดีตอัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบัน

โอ้โหนี่นี่คือภาพแรกเลย ที่เรา ได้รู้จักโจอี้บอ ยผมยาวใช่ พี่ ครับ
อันนี้อันนี้จะเก่าที่สุดอันนี้คือภาพแรก โอ้นี่แรก
นี่คือภาพแรกที่ผมไปถ่ายปกเล่นๆเพื่อที่จะออกอัลบั้มหนึ่งอันนี้เลย ถ่ายที่สวนลมมณีนาถคือมันเป็นความรู้สึกที่ตั้งแต่เด็กคือ เรียนโรงเรียน เรียนโรงเรียนวัดแล้วก็โดน อ๋อ
วัดไทยวัดฝรั่งโดนหมดอะ แต่ว่าให้มาตัดผมทรงนักเรียนมาตลอดเวลา ฮะ
คือผมตั้งแต่จบมหกผมไม่เคยตัดผมเลย

จนถึงที่เห็นเนี่ย มียาวกว่านี้ด้วยคือก็ไม่ตัด
นั่งตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม สิบสองชั่วโมง
ทรงนี้ออกมา โอ้โห เหนื่อยเลยอะ
และจากทรงพวกนี้อันนี้การขอแล้วทรงนี้ก่อน

บินไปทำที่ญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้บ้ามาก

เอาแบบว่า เก่าแก่ที่สุดไม่ค่อยได้ถูกเปิดเลย

แล้วก็ภาพประทับใจอีกสองภาพเท่านั้นครับ

เมล์คิดในใจเราได้รถเมล์รถเหลือหลายตัวคุณนั่นเห็นก็เบียดแถมร้อนก็ร้อนมาจากอีกแท็กจะง่วงนอน ไอ้มอเตอร์ไซค์แท็กซี่สามล้อรถกระบะรถยนต์สิบล้อรถเมล์แท็กเตอร์รถติ๊กจักรยานบิ๊กพุช